ถ้าบอกว่าสัตว์ที่เรียนรู้ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุดก็คือลิงครับ

ไปติดตามได้เลยครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐครับ
นี่แหละเนาะชีวิตแม่บ้านอย่างฉันต้องทำทุกอย่าง
ไหนจะเลี้ยงลูกน้อยไหนจะล้างถ้วยล้างชาม
ดิ้นรนกันไปพ่อลิงนะพ่อลิงกินแล้วก็ไม่ล้าง
ฉันต้องรับผิดชอบหมดเลยนะเนี่ย
เกิดเป็นหอยอย่างเรา ช่วงที่ไร้มนุษย์มาก่อกวน
เราก็นอนอาบแดดสบายๆดีไหมพวก
อ้าวหมีมนุษย์มาแล้วเราต้องซ่อนตัว
งวงเอาออกมามุดลงดินค่อยๆมุดค่อยๆมุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโคลนเต็มปาก
ขอคลายโคลนสักนิด
ไปแล้วครับมุดดินลงดินก่อนจ้า
นี่คือนวัตกรรมใหม่สำหรับคนรักรถ
ใช่แล้วครับนี่คือเครื่องจอดรถอเนกประสงค์
ใช้พื้นที่ได้คุ้มหลบฝนหลบหิมะได้สบาย
เพียงแค่ถอยรถเข้าซอง อุปกรณ์ก็จะถอยตามขนาดของ

โอ้มันยอดมากเลย
ปกตินะฉันจะสีซอให้ควายฟัง
เอ้ย สีไวโอลินให้ฟัง
แต่วันนี้ฉันจะสีให้ลาฟัง
ปลาคงจะเพลินหน้าดูแน่นอน
เพราะไวโอลินของฉันมันสุดยอดเสียงไพเราะพอพิง
ฉันก็เข้าใจอยู่แต่หลาอย่างฉันมันนวกหูนะครับ

ช่วงรอลูกทัวร์อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ

ก็เลยใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด
อยู่ไหนก็ได้ครับการออกกำลังกาย
งานนี้เธอเลยยกแข้งยกขา
แอนดาวอัพแอนดาว
แหมมีความสุขจริงนะน้อง

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ